คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้เป็นข่าวระดับโลกนะคะ
แล้วก็รอคอยกันมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่าสตรีแห่งขุนเขาคนนี้คือใคร
คือเขาไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งที่อุทยานแห่งชาติยอกเชียร์ที่อังกฤษนะคะ
แล้วพอตรวจสอบศพของผู้หญิงคนนี้เป็นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใครเขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นสตรีแห่งขุนเขา
ทีนี้มีความคืบหน้าล่าสุดจากการตรวจสอบเชื่อว่าสตรีแห่งขุนเขานี้คือผู้หญิงไทย
ที่มีชื่อว่านางลำดวนศรีกัญญา
บีบีซีไทยเขารายงานข่าวนะคะบอกว่าเขาได้รับเอกสารข่าวของตำรวจยอกเชียร์ส่งถึง บี บี ซี ไทย
พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบว่าสตรีแห่งขุนเขาเป็นผู้หญิงไทย
โดยพิสูจน์คดีบอกว่ายังไม่ยุติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
น่าจะเป็นศพผู้หญิงนิรนามที่ไปเจอที่อุทยานแห่งชาติในอังกฤษเมื่อสิบสี่ปีก่อน
เจ้าหน้าที่กลุ่มตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลสามคนเขาก็เลยมาเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อกระพุงแก้ม
ของนายบัวสาและนางจุมศรีศรีกัญญาสองสามีภรรยาชาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
นำไปตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมและเมื่อวานนี้ทางตำรวจของทางนู้นน่ะนะคะ
เพื่อขอรับสิทธิ์ทางกฎหมายและขอความร่วมมือจากทางการไทย
ในการสอบปากคำครอบครัวของนางลำดวนเพิ่มเติม
ขอความร่วมมือคนไทยและชาวอังกฤษให้ช่วยกันแจ้งเบาะแส
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของนางลำดวนด้วยนะคะ
คือเบื้องต้นล่าสุดเนี่ยค่ะทางนายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
โศกระทรวงยุติธรรมก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นก็น่าจะเป็นหญิงไทย
ที่ชื่อว่านางลำดวนศรีกัญญานี่แหละค่ะเพราะได้รับการยืนยันจากทางตำรวจ
นอร์ทยอร์กเชียร์แล้วว่าใช่เธอจริงๆแต่ตอนนี้ทางกระทรวงยุติธรรมของไทย
ยังไม่ได้รับแจ้งว่าคนทำความผิดหรือว่าคนฆ่าหรือว่าคนก่อเหตุ
คือใครทำไมนางลำดวนศรีกัญญาถึงไปพบเป็นศพอยู่ที่นั่น
แต่เบื้องต้นรู้แค่ว่าแม่ของนางลำดวนเนี่ยเคยบอกว่านางลำดวนโทรศัพท์มาเล่า
ว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายเป็นประจำซึ่งในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนางลำดวนก็พาครอบครัวต่างชาติใน
กลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็กลับไปอังกฤษพอกลับไปได้เดือนนึงโทรศัพท์มาบอกว่า
สามีไม่ให้เงินใช้แล้วนะแล้วก็หายไปเลย ขาดการติดต่อไปเลยเนี่ยค่ะ ค่ะ
คือคุณแม่นะคะก็คือนางจูมศรีศรีกัญญาวัยเจ็ดสิบสองปีเนี่ยเล่าให้ฟังเลยบอกว่า
ก่อนที่ลูกสาวจะหายตัวไปอย่างที่คุณเขมมาสอนบอกลูกโทรมาหาแม่
บอกว่าเนี่ยถูกสามีทำร้ายอยากกลับบ้านหลังจากนั้นขาดการติดต่อไปเลยค่ะ
จนกระทั่งหลานชายที่เกิดจากลูกเขยคนไทยเนี่ยติดต่อมาหายายบอกว่า
ยายแม่หายไปห้าปีแล้วพยายามตามหาแม่แต่ไม่เจอตัวเลย
ก็มารู้ภายหลังค่ะว่าลูกเขยชาวอังกฤษคนนี้ เข้ามาทำงานในไทยนับสิบปีแล้วค่ะ
แต่ไม่เคยติดต่อมาหาตายายคือไม่เคยติดต่อมาหาพ่อตาแม่ยายเลย
แถมยังโกหกลูกด้วยว่าแม่เนี่ยหนีไปมีสามีใหม่
ตัวของนางจูมศรีเองบอกว่าอึดอัดกับเรื่องนี้มานานมากแล้ว
ไปร้องขอความเป็นธรรมก็แล้วก็ได้แต่คำตอบที่บอกว่าให้รอให้รอ
เชื่อว่าศพที่อังกฤษยังไงก็เป็นลูกสาวแน่ๆคือก่อนหน้านั้นเนี่ย
แม่เนี่ยออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนแล้วก็บอกกับตำรวจด้วยว่า
ศพที่พบที่อังกฤษเนี่ยแม่เชื่อเหลือเกินว่าต้องเป็นลูกแน่

แม่บอกว่าวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าน่าจะเป็นลูกสาวของแม่แน่นอน
ต่อไปแม่จะรอกระดูกลูกสาวกลับบ้านด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ส่วนเรื่องคดีความให้ตำรวจดำเนินการไป
และสำหรับสาเหตุการตายนะคะนางจูมศรีบอกว่า
ไม่อยากปรักปรำนะว่าใครเป็นคนฆ่าลูกสาว
ยายยายมีความรู้สึกจั่งใดครับ ที่ว่าทราบว่า
เขายืนยันว่าเป็นศพของพี่ลำดวน ก็สิเฮ็ดจังได้ เรื่องมันผ่านมาแล้วเด้ เฮาเอาขึ้นบ่ได้เด้ คันเอาขึ้นได้ก็ได้เอาขึ้นเนาะให้ตำรวจจับมันได้ ให้เขาสืบมันพ้อ ครับ
มันอยู่ไส จับมาลงโทษ มันรับโทษตัวมันเฮ็ดไว้น่ะ
ทีนี้ค่ะทางด้านของนายนัทพลวิถีนายอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาดูเรื่องนี้นะคะ
เดี๋ยวนายอำเภอจะช่วยประสานให้นะคะ
ซึ่งทางครอบครัวของนางลำดวนศรีกัญญาก็บอกว่า
อยากจะให้นำกระดูกกลับมาทำพิธีตามประเพณี
เดี๋ยวจะมีการหารือกันกับทางผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็หน่วยงานที่ดูแลว่าจะนำกลับมาได้อะไรยังไงบ้าง
ก็จะไม่ให้กระทบกับกระบวนการยุติธรรมของอังกฤษ
ก็คาดว่าสุดท้ายก็น่าจะนำกลับมาได้นะคะ

ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตก็ให้เป็นหน้าที่ตามกฎหมาย
เมืองต้นตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือและอำนวยความสะดวก

ถ้ารู้ตัวผู้กระทำความผิดถึงแม้ว่าจะไปก่อเหตุนอกเมืองไทย

ผู้เสียหายสามารถร้องขอให้นำตัวคนต่างชาติคนนั้น
หรือว่าคนที่ก่อเหตุนอกประเทศคนนั้น
กลับมารับโทษและถูกดำเนินคดีในไทยได้
ก็คือใช้กฎหมายของไทยรับโทษแบบกฎหมายไทย ใช่ค่ะ